ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
ผู้ต้องหาชาวพม่า เป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์นะคะ
หนีออกจากห้องคุมขังของสพบางกล่ำได้สำเร็จนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาสักประมาณเที่ยงคืน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของสพบางกลับนะ
ที่สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
คือในภาพคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ว่าคือมันเหมือนกับง่ายมากเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจพยายามที่จะติดต่อท้องที่ใกล้เคียง
เพื่อแจ้งเบาะแสแล้วก็บอกเรื่องของรูปภัณฑ์สันธาร
ของคนร้ายแล้วก็ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายซอวินนะคะสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
ผิวดำแดงมีหนวดคลาวพูดไทยได้พิการขาซ้ายสวมกางเกงยีนสีดำ
เสื้อยืดคอกลมสีฟ้าเนี่ยสีนี้แหละฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะคะ
หมวกแก๊ปสีดำตอนนี้มีการประสานขอข้อมูลไปยังตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะคะบอกว่าให้ช่วยแจ้งเบาะแสแล้วก็เร่งจับกลุ่มหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะตามคลิปคุณผู้ชมเห็นคือ
ฉวยโอกาสตอนที่ตำรวจไม่อยู่ไง
ก็สะดอกกุญแจมือแล้วก็หนีไปง่ายดาย
ถามว่าทำไมถึงง่ายขนาดนี้
ก็เพราะว่าขณะที่เจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่เนี่ย

การล็อกประตูใช้กุญแจมือ
ล็อกประตูห้องคุมขังไว้เพียงชั่วคราว

อยู่ระหว่างนำตัวผู้ต้องหาคนอื่นมาสอบสวน
เพื่อนำตัวไปฝากขังให้ทันในวันนี้
อันนี้คือคำตอบของเขานะคะ

ถูกส่งตัวมาจากกรุงเทพ
สักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนะคะ
แล้วก็นำตัวมาควบคุมที่สพบังกล่ำในคดีค้ามนุษย์
จากกรณีที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มชาวพม่าชาวโรฮิงญาได้ สิบสี่ คน
ในพื้นที่ป่าละเมาะพื้นที่หมู่หกตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
และขณะรอส่งตัวไปยังประเทศที่
คือส่งกลับไปประเทศที่สามนะคะ
การขยายผลพบว่านายซอวินเป็นหนึ่งในขบวนการค้ามนุษย์
ตำรวจจึงออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวได้ที่กรุงเทพมหานคร
ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีดำรัฐวิริยกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าได้ลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ว่าผู้ต้องหาหนีออกมาได้อย่างไร
และตำรวจ มีความบกพร่องหรือไม่
ตอนนี้มีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบ